ส่วนที่นครนายกครับก็คล้ายกับกรุงเทพเลยคือ
ร้อนจัดจริงๆเมื่อวานนี้ร้อนจัดจริงๆ
เป็นห่วงใครรู้ไหมฮะบรรดาพี่ รายเดอร์หรือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

แต่ผู้ชายคนนี้เป็นบุรุษไปรษณีย์ จู่ๆเขาล้มฟุบลงไปแล้วเขาเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับจะเห็นเป็นภาพสลดเลยนะขับมาอยู่ดีๆจอดอยู่แป๊บนึง
ค่อยเอียงค่อยเอียงลงไป ล้มลงไปแล้วฮะ ชื่อว่านายธวัฒน์สมตัวหรือว่าตั้ม โอ้
อายุสี่สิบสี่ปี ล้มลงไปทั้งรถทั้งคันแบบนั้นเลย จังหวะนั้นเนี่ยเจ้าของกล้องวงจรปิด
นอนอยู่ในบ้านและได้ยินเหมือนเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือครับ เจ้าของบ้านก็รีบวิ่งออกมาดู
เห็นคนล้มอยู่ก็คือในตั้มนี่แหละจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นพยายามปั๊มหัวใจครับ
เดินทางไปยังโรงพยาบาลบ้านนาครับ
ทุกคนก็ร้องไห้เสียใจกันหมดกับการจากไป
อย่างปัจจุบันทันด่วนของนายธวัฒน์นะครับ นายธวัฒน์ผู้ตายเนี่ย ครับ
เขาเป็นคนนิสัยดีด้วยนะฮะเพื่อนบอกแบบนั้น
ขยันทำงานเป็นที่รู้จักเป็นที่รักของคนในอำเภอบ้านนาเลย ครับ
แพทย์ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะชันสูตรศพ
แล้วก็พบว่านายธวัฒน์ ติดโควิด สิบเก้า ด้วยครับ โอ้โห
ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการที่เขาเป็นลมล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตไปหรือเปล่านะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยมอบมอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ส่วนญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของนายตั้ม
แต่เชื่อว่าผู้ตายน่าจะเป็นลมประกอบกับมีอาการป่วยร่วมด้วย
วูบลงไปแล้วก็ล้มไปทั้งรถแบบนั้นเลยนะครับ